คุณผู้ชมคะไม่แน่ใจว่าเจ้าตัวนี้มันมาได้ยังไง
มันติดมาในกระเป๋าของนักเรียนคนหนึ่ง
ที่โรงเรียนในพื้นที่จังหวัดอุดรธานี
แตกตื่นกันทั้งโรงเรียนทั้งครูทั้งนักเรียน

ค่ะน่ากลัวน่ากลัวจริง

ใช่ค่ะแล้วคือแล้วน้องถือกระเป๋ามาโดยไม่รู้หรอก

คือบางทีน้องอาจจะไปวางกระเป๋าไว้ตามบ้าน

ที่อุ่นอะแล้วมันก็เลื้อยเข้าไปอยู่อะแล้วเช้ามาก็รูดซิปเลย
แล้วก็แบกเป้มาโรงเรียนเลยหรือเปล่า โอ้ยเป็นห่วงตอนระหว่างแบกเป้มาโรงเรียนจังเลยอะ
มารู้ที่โรงเรียนนะคุณผู้ชม เนี่ยมาโรงเรียนแล้วมาเปิดกระเป๋าไงใช่ไหม
งูจงอางค่ะแผ่แม่เบี้ยด้วยนะคะโรงเรียนแห่งนี้อยู่ที่อุดรธานี
ทั้งครูทั้งนักเรียนแตกตื่นกันทั้งโรงเรียนยังดีนะ
มันไม่แบบไม่ฉกไม่อะไรเอาเนอะเปิดมาปุ๊บแบบโอ้ยเจอแบบนี้
สุดท้ายมีคุณครูผู้ชายท่านหนึ่งมาช่วยค่ะก็ยังไม่รู้ว่างูมันมาจากไหนนะคะ
แต่ยังดีที่เด็กปลอดภัยคุณครูปลอดภัยก็เลยคาดว่าที่บ้านเด็ก
อาจจะเป็นรอบเป็นป่ายางอะค่ะคุณครูบอกมันอาจจะมาซ่อนตัวหาที่อบอุ่น
ที่พี่อุ๋ยตั้งข้อสังเกตแหละมาซ่อนตัวในกระเป๋าน้องไม่รู้
ปิดกระเป๋าฟึ๊บถือกระเป๋ามาโรงเรียน
มันคงเลื้อยเข้าไปแล้วไปขดอยู่อะ เพราะว่าบางทีมันก็มีข่าวอยู่หลายครั้งนะ
ก็คือบางทีไปอยู่ในรองเท้าอะใช่ไหม น้องเวลาเช้าตื่นมาจะไปโรงเรียนเนี่ยนะ

ขอก่อนนะหรือเอาไม้กงไม้กวาดเอาไม้เนี่ยบางทีตะขาบอย่างนี้
ใช่ ค่ะ ค่ะ โหแต่นี่ก็โหดไป แต่คุณครูช่วยเหลือเรียบร้อยนะครับ